จะพาไปดูอุทาหรณ์สำหรับคนข้ามถนนกันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แถวย่านพัฒนาการตอนกลางคืน
เป็นรถจักรยานยนต์ขับมาด้วยความเร็วสูงทีเดียว

คนข้ามถนนสลบคาที่เลยค่ะ
รถจักรยานยนต์จะไม่ทำให้คนข้ามถนนเป็นอันตรายแบบนี้
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไป
คนข้ามถนนสลบคาที่เลยค่ะ
ใช่ครับด้วยความที่ด้านซ้ายมีรถคันหนึ่งจอดอยู่

จังหวะรถไปพอดีก็ชนเต็มเลยฮะ

สำหรับใครที่จะข้ามถนนในเวลากลางคืน
ทัศนวิสัยในการมองเห็นอาจจะไม่ดี
คนขี่รถจักรยานยนต์ด้วย
แล้วก็คนที่จะข้ามถนนด้วย
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของเขา
ให้เห็นรถจักรยานยนต์ชนคนข้ามถนนตอนกลางคืน
บนถนนย่านพัฒนาการช่วงเวลาสักสามทุ่ม
ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมค่ะ
ข้อความระบุด้วยนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพัฒนาการ
ฝากเตือนไว้ให้เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย
ในคลิปจะเห็นค่ะว่ารถจักรยานยนต์ที่ซ้อนท้ายกันมาสองคน

ชายใส่ชุดขาวก็วิ่งตัดหน้าแบบกระชั้นชิด

ชายใส่ชุดขาวที่ถูกชนก็นอนแน่นิ่งไม่ได้สติค่ะ
คนขับรถจักรยานยนต์ก็นอนเจ็บคลวนคลางไม่แพ้กัน

ก็ร้องเรียกผู้ที่เห็นเหตุการณ์มาช่วยคนเจ็บนำส่งโรงพยาบาลนะคะ

ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์หลากหลาย
เช่น หากคิดว่าข้ามถนนตอนกลางคืน
ถ้าเป็นไปได้ควรขึ้นสะพานลอยจะดีกว่า
ถ้าข้ามทางม้าลายก็น่าจะปลอดภัยมากกว่านี้
เพราะพื้นถนนสะท้อนสายตาเห็นชัดเจนค่ะ เห็น
แบบนี้แล้วใจหายนะคุณ คือตรงนี้มันไม่ใช่ทางม้าลายด้วยนะจากที่เราสังเกตดูตอนแรกผมนึกว่ามาจากรถฝั่งซ้ายแต่ว่าเข้ามาจากฝั่งขวานะมาจากเกาะกลางถนนแล้วก็เดินข้ามไป
ก็ไม่ทันมองเนอะชนเข้าไป
ระวังกันด้วยครับใครจะข้ามถนนในช่วงกลางคืน